มาดูเหตุตีกันยกพวกตะลุมบอลกันในผับที่อุบลหน่อยค่ะ
เป็นกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับนักเรียนนายสิบโอ้โหทะเลาะกันค่ะ
แล้วมีภาพด้วยเดี๋ยวไปดูภาพตอนเกิดเหตุกันก่อนค่ะ
ละฮะเละเลยล่ะครับคนในโลกโซเชียลเขาแชร์กัน
แล้วเขาแฮชแท็กบอกว่านารีเป็นเหตุหรือว่าผู้หญิงเป็นเหตุ

ลุงตุงนังแล้วก็แก้วเกิลนี่คว่างกันกระจัดกระจาย
แก้วแตกไปหมดเลยนะคะกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนี้
เขายกพวกตะลุมบอลกันผับนี้เป็นผับดังอยู่ที่อุบลค่ะ
เห็นทั้งสองฝ่ายเลยคุณผู้ชมซึ่งมีฝั่งของนักเรียนในสิบเนี่ยนะคะ
กองกำกับการสามกองบังคับการฝึกพิเศษ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่สัก
ช่วงประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวันเสาร์ก็คือ

อยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองที่อุบล
ก็มากันกับเพื่อนนักเรียนในสิบ
คือฤทธิเดชเก่งกาดแล้วก็มากับพวกรวมเจ็ดคน
นั่งอยู่ที่โต๊ะค่ะติดอยู่กับหน้าเวทีฝั่งซ้ายเลย
นั่งอยู่ตรงโต๊ะที่๓แถวที่๒
ก็นั่งกินกันจนประมาณเข้าสู่วันอาทิตย์

แม่กำลังสนุกเลยฮะ ใช่ค่ะกำลังกลึง
เต้นกำลังร้องเพลงกันอยู่ กำลังได้ที่เลย
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นผู้หญิงเข้ามาเต้นกับโต๊ะนักเรียนนายสิบ

แล้วก็ชกต่อยกันแบบที่คุณผู้ชมเห็น
คว่างแก้วคว่างขวดจากโต๊ะอื่นมาใส่กันอีลุงตุงนังไปหมด
นอกจากนั้นเนี่ยนะ เขายังเล่าต่อให้ด้วยว่า
หลังจากเกิดเหตุแล้วก็เดินออกมาที่หน้าประตูทางออก
ฝั่งนักเรียนในสิบนะคะ ปรากฏว่ามีกาดเนี่ยครับ
ดึงตัวเขาออกมาที่ด้านหน้าลานจอดรถแล้วก็ล็อกคอไว้
หลังจากนั้นบุคคลอื่นไม่รู้ว่าเป็นใคร
เข้ามาทำร้ายเข้ามาเตะต่อยจนได้รับบาดเจ็บ
ฝั่งนักเรียนในสิบเนี่ยโดยเฉพาะสันติชัยขวัญเมืองเนี่ยนะ
เขาบอกเขาเจ็บที่หูซ้ายเจ็บที่กรามที่ฝ่ามือ
ที่หัวแม่เท้าซ้ายที่เข่าขวา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจมาถึง
พอมาถึงไอ้กลุ่มคนที่มาทำร้ายเนี่ยก็หลบหนีไป
ทีนี้ เพื่อนนักเรียนในสิบด้วยกันที่มากันเป็นแก๊งเจ็ดคน
แต่ละคนก็ได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกันนะคะ
โอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางตำรวจเขาก็รับแจ้งเหตุไว้
แล้วก็ส่งตัวคนเจ็บให้ไปที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ตรวจร่างกายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
ต้องรอผลจากแพทย์เพื่อนำผลนั้น
มาสอบสวนหาตัวผู้ที่กระทำผิด
แล้วรองผู้จัดการผับแห่งนี้เนี่ยเขาก็มาพบพนักงานสอบสวน
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเหมือนกับที่กลุ่มนักเรียนในสิบเล่าล่ะค่ะ
เหตุการณ์มันเป็นรอยต่อวันเสาร์สู่วันอาทิตย์

ร้านเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นได้รับความเสียหายนะ
เพราะว่าข้าวของมันล้มระเนละนาด
ลูกค้าเองก็ตกอกตกใจวิ่งหนีกันกลัวโดนลูกหลง
กลายเป็นว่าลูกค้าคนอื่นโต๊ะอื่นเนี่ยคุณ
ก็ไม่ได้จ่ายตรงจ่ายตังค์อะไรด้วยค่ะ
วิ่งหนีไปเลยไม่ได้จ่ายเงินค่าอาหาร
รวมแล้วมูลค่าความเสียหายประมาณ สามหมื่น บาท
ทีนี้ทางร้านเองก็เลยต้องมาแจ้งความไว้ด้วยไง
ให้ตำรวจหาตัวผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
แล้วก็ต้องดูนะฮะว่าทางต้นสังกัดหรือผู้บังคับบัญชา
ของนักเรียนนายสิบหัวเกลียนเหล่านี้
จะว่ายังไงลงโทษทางวินัยยังไง
เพราะว่าปล่อยให้ออกมาในช่วงวันหยุดแต่กลับมาตีกันอย่างนี้
ใช่แล้วก็ล่าสุดทางทั้งสองกลุ่ม
ก็ได้พบตำรวจสพเมืองอุบลแล้ว
ฝ่ายที่เป็นนักเรียนในสิบเขาก็อ้างไง
เขาบอกว่าเขาโดนกระทำก่อนก็เลยไปแจ้งความ
ทีนี้ตำรวจตามจับกลุ่มคู่อริมาได้แล้วสามคน
คุณผู้ชมก็ดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วแน่นอนต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางผับแห่งนั้นด้วย